คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่นางเอกสาวอีกคนนึงแล้วกันนะคะ

คุณมากกี้ราศีไปเลี้ยงลูกเพลินค่ะ

ไปดูสิคะว่าจะมีผลงานละครเรื่องอะไรบ้าง
นี่เลยจัดพิธีบวงสวงไปเมื่อวานนี้เองแต่ไม่ต้องห่วง
ส่วนหลังจากนี้ค่ะจะรับละครต่อเนื่องเลยหรือเปล่า
คุณแม่มากกี้ย้ำชัดเลยนะบอกว่าขอดูเป็นเคสบายเคสก็แล้วกัน
เพราะว่าละครเรื่องหนึ่งอย่างที่ทราบกันมันใช้เวลานานนะ
ถ่ายทำแบบนานเพราะว่าหลายคนมีลูกนะพี่พลอยคิดถึงลูก
เออค่ะส่วนเรื่องแก๊งเพื่อนค่ะหลายคนเนี่ยรอลุ้นนะว่า
หลังจากที่หมากคิมกลับมาถึงเมืองไทยจะมีการมาแบบรวมตัวเลี้ยงฉลองหรือเปล่า
เรายังไม่ได้เห็นภาพรวมตัวไงมากกี้ค่ะบอกเลยว่าอยากมากเลย
อยากจัดปาร์ตี้หมูกระทะ โอ้เลิศ
แต่ติดที่ว่าทั้งหมากและคิมเนี่ยช่วงนี้งานยุ่งอะนะคะ
ไม่มีเวลาเจอกันสักทีไปฟังเสียงมากกี้นิดนึงค่ะ
เขาทำงานทุกวันเลยอะไม่รู้ว่าจะดีใจหรือจะสงสารเพื่อนดีตอนนี้
เพราะว่าเขาทำงานทุกวันเลย
ขนาดแบบว่าบอกว่ามีวันไหนเลิกเร็วไหม
เขาบอกมีวันที่เลิกเร็วคือแบบหกโมงเย็น
แต่วันรุ่งขึ้นตีห้าแล้วก็บอกพักเถอะเพื่อน
กี้บอกว่าให้แบบมาที่บ้านกี้เดี๋ยวแบบนัดเลี้ยงฉลองอะไรอย่างนี้

เดี๋ยวจัดหมูกระทะให้นะเพื่อน

ที่ว่ารวมตัวกันนะนู่นอะปีละวัน
เรายังไม่ได้เห็นแหวนเพชรเม็ดเป้งของเพื่อน
เห็นแล้วเขาส่งไลน์มาค่ะ
เขาบอกว่าแสบตาป่ะ
คิมเขาบอกว่าถ้าวันนั้นณจุดนั้นพี่หมาก

ก็บอกแล้วมันไม่ได้อยู่ที่ของ

กลับมาคราวนี้นี่สวยเนาะสวยขึ้นเยอะเลยนะ

นั่นแหละคุณจ๋าอย่าพูดเรื่องนี้ดิฉันยังช้ำใจไม่หาย

มากกี้ค่ะสู้สุดตัวสำหรับการกดจองบัตรคอนเสิร์ตค่ะ

วันนั้นเกณฑ์พนักงานน้องในที่ทำงานเลย
ตัดต่อทุกคนมามาช่วยกันกดบัตรนิดนึง

และในที่สุดค่ะก็ได้บัตรนั่งราคาดีด้วยนะ

และใครเนี่ยเอาไปเมาส์แหมช่างเมาส์
เธอไปซื้อบัตรพรีเซลเป็นล้านล้าน

ไหวสุดก็แค่ครึ่งแสนค่ะคุณผู้ชมค่ะ

เราเนี่ยจับตารอเลยนะว่าแฟชั่นในการแต่งตัวคอนดู

เพราะว่าอะไรแม่บอกว่าแม่ตัดชุดไว้รอแล้ว

เออเดี๋ยวคอยดูก็แล้วกันนะคะ